ถึงนักเรียนเยาวชนกันบ้างนะครับ

ยกสูงเลยอย่างนี้

จากการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์นะฮะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประเทศอินเดียมาได้นะครับ
เราแสดงความยินดีแล้วก็ไปดูชมหน้าเด็กเก่งเด็กไทยกันนะครับ
นี่แหละครับเราก็ต้อนรับกลับมาเลย
สำหรับคณะนักเรียนไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เดินทางกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
เมื่อวานนี้ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่น
จากคณะครูแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
เดินทางมาถึงเมื่อสองวันก่อนแล้ววันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
โดยนักเรียนไทยกลุ่มนี้สามารถคว้าเหรียญทอง
และรางวัลต่างรวมหกรางวัล
ซึ่งนายนพัฒน์ชัยเจริญสุขเกษม
เล่าให้เราฟังนะครับว่าฝึกซ้อมและเตรียมตัวมานานครับพี่ครับ
ผมเตรียมตัวมากว่าสี่เดือน
ก่อนเข้าร่วมแข่งขันในประเภทโรบอตซ็อกเกอร์
หรือการแข่งขันหุ่นยนต์เตะฟุตบอล อายุ
อายุไม่เท่าไหร่ เองแต่ ทำ หุ่นยนต์ได้แล้วอายุ ไม่เท่าไหร่ คุณ
ใช่ครับ และผมก็สามารถคว้ารางวัลชมเชยอันดับ หก มาได้ครับ
พร้อมบอกว่าชอบคิดค้นและก็ทดลองสร้างหุ่นยนต์

ถ้าพี่จำไม่ผิด ตอนที่พี่อายุเท่าหนู ครับ

ที่ไม่คิดจะสร้างหุ่นยนต์แบบผมหรอกครับ

เพราะพวกผมเล็งเห็นว่าต่อไปในอนาคต

นี้ก็มี social network มีอะไรที่สามารถ
เอาหุ่นยนต์ไปบูรณาการได้นะครับ
คิดว่าหลังจากนี้เราจะต่อยอดการเล่น

แล้วผมจะคิดว่าคงจะศึกษาต่อด้านนี้ครับ

เพื่อไปช่วยเหลือประเทศไทยในอนาคต

ผมไม่ใช่เด็กชายนะครับแน่นะฮะ
ทางด้านของผู้มนวยการฝ่ายขาย
และการตลาดบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยนะครับ
ก็คือพอนวลวันชะอุ่ม

โดยมีตัวแทนนักเรียนจาก หกสิบสี่ ประเทศทั่วโลก
เข้าร่วมแข่งขันมากกว่า สี่ร้อย ทีมนะคุณ

รางวัลชนะเลิศประเภทความคิดสร้างสรรค์
รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี

รางวัลชนะเลิศความคิดสร้างสรรค์นะครับ

รางวัลชมเชยลำดับที่ ห้า ประเภทความคิดสร้างสรรค์

จากโรงเรียนปักทงชัยประชานิรมิตร

ม้ามืดนี่นะฮะจากสถาบันปัญญาโรบอต

ประเภททั่วไปรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีได้จากทีม
จากคำหนึ่งจากโรงเรียนจากคำคณาธรแล้วก็ได้รางวัลชมเชยลำดับที่ สี่ ประเภททั่วไปรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีได้แก่ทีมสิทธิ์กตัญญูจาก True Click Life ชื่อชื่อชื่อทีมเขาชอบจากชอบจัง
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลชมเชยลำดับที่หก

เมื่อกี้ตัวแทนน้องนพัฒน์เขาก็เปิดเผยแบบเมื่อกี้นะครับ

รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนี่มหัศจรรย์เลย
ใช่อย่าดีดลูกแก้วอย่างเดียวนะคุณ